อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นความอื้อเฉาของตำรวจหรือเปล่า
ที่อำนาจเจริญสายลับที่เคยทำงานให้ตำรวจมาเป็นยี่สิบปี
ตำรวจมาบอกว่าเธอเธอมารับสารภาพในคดีนี้หน่อย
ดิจะทำเป็นผลงานตำรวจ

เธอจะติดคุกเอาจริงนี่แหละฮะเลยเป็นปัญหาขึ้นมาครับ

บวกใส่มันก็เลยรอบ่ได้มันก็ต้องเข้าใจ
แรกแล้ว แล้วก็ว่าบ่เป็นหยัง แล้วเฮ็ดเอาข่อยไปแล้วแล้ว
เพราะว่าหลักฐานเขาเห็นเขาส่งไปจนหอดฟ้องศาลแล้วมึงก็ทำมึงไปร้องแก้เกี่ยวมึงถูกจับแต่ฟังพวกขี้ยาแล้ว
มันฟ้องกูมันร้องเรียนกูมันชนะกูจะคนมัน กูยัดยา

เอาอันนี้ก่อนอันนี้คือคลิปเสียงบางช่วงบางตอนที่ผู้เสียหายสนทนากับรองผู้กำกับยศพันตำรวจโทนายหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีการตกลงกันแบบนี้
ให้ในข้อหาปล่อยเงินกู้นอกระบบเพื่อให้ตำรวจจับสร้างผลงาน
นะครับตำรวจบอกว่าจะโดนแค่โทษปรับเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายค่าปรับ
ค่าประกันตัวให้ และระหว่างสู้คดีจะให้เดือนละห้าพัน
นี่นะฮะ แต่ทำไปทำมาคุณผู้ชมฮะคดีนี้มันไปกันใหญ่
เนื่องจากผู้เสียหายมีคดีค้างเก่าอยู่ระหว่างพักโทษห้าปี
จะต้องติดคุกรับรับโทษเพิ่มหนึ่งในสามสิฮะ ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อม
ให้รับสารภาพซะเถอะแล้วยอมติดคุกไประหว่างติดคุกเนี่ย
จะส่งเสียดูแลครอบครัวให้เดือนละหมื่นห้านะแต่เธอไม่ยอม
ตำรวจก็เริ่มพูดจาข่มขู่อย่าไปร้องเรียนที่ไหนนะนี่ขู่แบบนี้เลย
เหตุการณ์นี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ครับกับทีมข่าวนะครับไปที่บ้าน
ของผู้เสียหายก็คือนางสาวลำไพพาตะวันนะครับที่อำนาจเจริญ นางสาว
ลำไพรเล่าแบบนี้บอกว่าเธอเป็นสายลับให้ตำรวจมาเกือบยี่สิบปี
แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วนะ มีดาบตำรวจโทรมา
บอกว่าเป็นผู้ต้องหาให้หน่อยสิ เธอก็เลยถามกลับไปบอกว่าแล้ว
หนูจะไม่มีปัญหาเหรอหนูเคยต้องโทษมานะดาบตำรวจดังกล่าวบอกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดการเรื่องเงินประกันและเสียค่าปรับให้เองเธอก็
เลยไปที่โรงพักครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ให้เซ็นเอกสารที่
เตรียมไว้เธอยอมรับว่าเธอไม่ได้อ่านนะครับ ประมาณช่วงเดือน
กรกฎาคมดาบตำรวจนายเดิมเนี่ยโทรมาอีกครั้งบอกว่าเธอไปหาร้อยเวร
หน่อยนะไปเซ็นเอกสารอีกฉบับหนึ่งแล้วก็ให้ไปรับเงินที่ห้องสืบสวน
สองหมื่นห้า เพื่อให้เอาไปจ่ายเป็นค่าปรับให้นายประกันเพื่อประกันตัว
หลังจากนั้นศาลก็นัดสอบคำให้การครับบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้ามือเงิน
กู้นอกระบบนะเธอบอกเธอปฏิเสธนะดินะฮะแล้วก็นำเงินสองหมื่นห้าพันบาท
ประกันตัวออกมา แต่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเฮ้ยรับสารภาพเถอะ
นะแล้วบอกติดคุกไปเดี๋ยวส่งเสียให้ครอบครัวเดือนละหมื่นห้าไง
เธอไม่ยอมฮะเธอไม่รับข้อเสนอตำรวจนายนี้จึงข่มขู่เดี๋ยวจะฆ่าลูกซะนะ
อย่าเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่ไหนนะอย่าไปบอกใครนะ ถ้าร้องเรียน
เดี๋ยวไปสู้กันในศาลต่างฝ่ายต่างสู้กันว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็แล้วกัน
หนูพูดไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่ใช่คดีของหนูหนูไม่ได้ทำหนูไม่รู้จะพูดยังไง
แล้วทีนี้หนูก็ขอปฏิเสธ เขาก็บอกว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในศาล
เดินมาบอกหนูว่า หนูปฏิเสธไว้ก่อนนะแล้วตังค์อยู่ไหน
หนูก็บอกว่าตังค์อยู่ที่แฟนหนูแล้วเขาก็เดินไปเอาตังค์กับแฟนหนู
ให้ปฏิเสธไว้ก่อนเดี๋ยวพวกกูจะหาทางช่วยมึง
แล้วหนูก็ปฏิเสธพอดีปฏิเสธแล้วเขาก็ประกันตัวอะไรหนูประกันกับใครหนูก็ไม่รู้

แล้วทีนี้ออกมาหนูก็ว่าเอ้าพี่ทำไมเรื่องมันเป็นแบบนี้
ทำไมพี่ต้องโกหกหนูด้วย
เดี๋ยวพวกกูจะช่วยมึงมึงไม่ต้องกลัวมึงจะกลัวอะไร
มันเป็นยูเนียนมันเป็นอะไรมึงไปกลัวอะไรเรื่องมันตั้งนาน

ใครจะกล้าทำอะไรมึงพี่หนูเข้าไปนั่นหนูต้องตายแน่นอนพี่
ก็รู้ว่าหนูทำงานให้พี่มานานแค่ไหน
แล้วเขาก็บอกว่ามึงจะกลัวอะไรทุกอย่างกูปูไว้มึงหมดแล้ว
พวกกูพากันวางแผนกันไว้หมดแล้ว
นางสาววันนากุลพันธ์เป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกับเธอ
เล่าบ้างเธอบอกว่าเธอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จากเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ
ไปนั่งเล่นกับนางสาวลำไพรที่หน้าห้องสืบสวน
อยู่ดีมีตำรวจสองนายครับเอาเอกสารมาให้เซ็น
เป็นพยานในการกู้เงินร่วมกับนางสาวลำไพร
โดยให้เธอลงชื่อเป็นคนกู้ส่วนนางสาวลำไพรเป็นคนปล่อยกู้ครับ
กระทั่งวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีที่แล้วเหมือนกัน
นางสาวลำไพรเนี่ยมาบอกที่บ้านบอกว่าเธอกับนางสาวลำไพรเนี่ยนะ
ถูกฟ้องในคดีเงินกู้และขอให้เธอไปเป็นพยานให้
เธอก็งงเอ้าอยู่ดีจะให้ไปเป็นพยานเรื่องอะไร
เพราะวันที่เซ็นเอกสารตำรวจบอกให้เซ็นเอกสารนั้น
ซึ่งการเซ็นเอกสารในวันนั้นขอยืนยันว่าเธอไม่เคยได้เงินกู้จากอะไร
จากนางสาวลำไพรก็ไม่ได้แล้วก็ขอยืนยันว่านางสาวลำไพร
ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมปล่อยเงินกู้ครับคุณผู้ชม
ขณะที่นางแสนพาตะวันอายุหกสิบเก้าปีเป็นแม่ของนางสาวลำไพ
ไหว้ทั้งน้ำตาเลยนะฮะแม่พนมไหว้ทนายอยู่นะฮะ
เนื่องจากลูกเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวถ้าติดคุกไปแล้วบ้านนี้จะอยู่กันยังไงล่ะเนี่ย

ที่เกี่ยวข้องกับการยัดข้อหาสร้างผลงานเนี่ย

กว่าจะตรวจสอบข้อที่จริงแล้วเสร็จ
พร้อมทั้งเตรียมยื่นให้กระทรวงยุติธรรมนะครับขอคุ้มครองพยาน
แล้วก็เตรียมยื่นเอาผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ประพฤติมิชอบปลอมแปลงเอกสารราชการ
และให้การเท็จในชั้นศาล
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเหรอในประเทศไทยเนี่ย